ส่วนที่ปทุมธานีเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะแถวๆคลองหกค่ะ
คือตอนแรกมีประชาชนเขาร้องเรียน
บอกว่าร้านอาหารที่เปิดอยู่แถวนั้นสามร้านเนี่ยมันเสียงดังมาก
เขานอนไม่ได้เลยนะคะนอนไม่หลับเลยนะคะ
และกระจกของบ้านเนี่ยก็สั่นไหวนะคะทุกคืนเลย
ก็เลยร้องเรียนไปที่ศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดเจ้าหน้าที่
มาเลยค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมารวมแล้วกว่าหนึ่งร้อยนาย
มีทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองมีทหารมีตำรวจสภคลองห้า
ไปที่ร้านแห่งหนึ่งพอไปถึงสั่งเปิดไฟก่อนเลย
เพราะว่าจะมีการชี้แจงขึ้นไปชี้แจงขึ้นไปเวทีไม่ได้ขึ้นไปร้องเพลงนะ
ขึ้นไปชี้แจงกับนักท่องเที่ยวว่าวันนี้มาทำอะไร
ไม่หรอกเขาทำแบบนี้ก็เป็นขั้นตอนของกฎหมายนะ ต้อง ชี้แจง ให้ท่ ราบ อา ใช่ใช นะคะ เออต้องทำ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนักดื่มซึ่งอยู่ข้างล่างเขาก็โหฮาไง
กำลังอินอยู่ในเพลงอยู่นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนายอำเภอคลองหลวง
จับไมค์ขึ้นเวทีชี้แจงบอกว่าที่ต้องเข้ามาตรวจ
เพราะมีประชาชนร้องเรียนว่าร้านอาหารบริเวณดังกล่าวสามร้านส่งเสียงดัง
มีเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้ามาใช้บริการ
แล้วก็บอกอีกว่าถ้าพบว่าร้านนี้นะผิดกฎหมาย
จะจับกลุ่มและเสนอเตรียมปิด ห้า ปีด้วย
ทีนี้เรื่องของการร้องเรียนนะคะทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่
ไปพูดคุยกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในระแวกนั้น
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าร้านแถวนี้เปิดเพลงเสียงดัง
ดังถึงขนาดกระจกกระจกหน้าต่างบ้านเนี่ยสั่น
ชาวบ้านก็เลยต้องรวมตัวกันร้องเรียนไปที่ศูนย์ดำรงธรรมนะคะ
ร้องเรียนทั้งระดับอำเภอและระดับจังหวัดให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ
แม้จะมีตำรวจมากวดขันแต่บางครั้งก็ยังแอบ
เปิดเสียงดังอยู่ร้านนี้ที่ไปตรวจเนี่ยเคยถูกสั่งปิดไปสามสิบวัน
เขาบอกสามสิบวันเป็นช่วงที่หูเคลียร์มาก
สบายมากนอนหลับดีแต่พอพ้นสามสิบวันที่เขาสั่งปิด
เท่านั้นแหละกลับมาดังเหมือนเดิมอีกนะคะก็เลยต้องร้องเรียนซ้ำเข้าไปอีกนะคะ
ตำรวจท้องที่ชี้แจงแบบนี้บอกว่าจริงแล้ว
พบว่ามีร้านเดียวที่มีระดับเสียงเกินกว่ากฎหมายกำหนด
ก็ได้ดำเนินการจับกลุ่มพร้อมทำทำหนังสือเสนอปิดไปยังที่อำเภอ
ไปยังที่จังหวัดแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการยืนยันว่าตำรวจ
และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่ได้ปล่อยประละเลยแต่อย่างใดค่ะ
เชื่อว่ามีหลายพื้นที่นะที่ร้านอาหารเปิดเพลงเสียงดังแบบนี้แล้วก็ทำให้ชาวบ้าน
เดือดร้อนแจ้งเข้าไปได้ศูนย์ดำรงธรรมค่ะ